เป็นมิติใหม่ของการขอเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียน
คือโดยปกติแม่ตะเคียนเจอแป้งสาดเข้าใจได้หมดฮะ
แต่ว่ารอบนี้เลิกเลยเลิกขูดเลิกแป้ง
แต่พอมาถึงอ้าแขนกว้างและยื่นหน้าเข้าไปจูบ

ไม่เหมือนใครแล้วไม่มีใครเหมือนเป็นมิติใหม่ในการขอเลขเด็ดแม่ตะเคียนจริง
มาถึงคลุกวงในเลยเอาหน้าแนบต้นตะเคียนเข้าไปหอมฟัดฟัดฟัดเลยฮะพอ

เจ้าแม่ตะเคียนขอกันแบบนี้เลย
และเจ้าแม่ตะเคียนโอ้โหต้นใหญ่โตมโหลานมากครับ
ตรงนี้คือตะเคียนคู่อยู่ข้างโรงเรียนร้างบ้านตางามอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
และระหว่างที่กลุ่มขอเลขเด็ดเข้าไป
หมาเห่าหอนกันเกลียวกราวเลย

เห่าหอนเกี่ยวกาวเป็นสัญญาณจากแม่ตะเคียน

แปลกแปลกมาก
ก็เลยเป็นมิติใหม่ของการขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ว่าท่านน่าจะให้แหละงวดต่อไปอะ

เพราะอันนี้มันแอบเข้าข่ายลวนลามเจ้าแม่เหมือนกันนะ

มาถึงก่อนเจ้าแม่เลยเจ้าแม่ยังไม่ทันอนุญาตเลย

เดี๋ยวรอดูนะคะว่าทำถึงขนาดนี้แล้วลงทุนถึงขนาดนี้แล้ว
งวดสิบเจ็ดมิมกราม กรา